ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะนายศิราเจนจาคะนะคะ
สอสอจากกรุงเทพมหานครเนี่ย
เดินทางไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตก็คือนายมาวินนะคะ
แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปข้างในเพื่อที่จะไปพูดคุยกับพ่อของนายมาวินค่ะ
นายศิระได้ทำคือลักษณะสาธิต
การใช้ถุงพลาสติกครอบหัวคนคนหนึ่ง
คือที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าในช่วงที่แถลงข่าวนะคะ

มีคนถามว่าทำไมถึงต้องใช้ถุงคลุมหัวถึงหกชั้น

ตอบว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงเวลาของการสอบสวน
ไม่อยากจะให้ผู้ต้องหาจำหน้าได้
ก็เลยคลุมไปสักหกถุง
แต่ทีนี้นายศิราก็เลยทดสอบให้ดูว่า

มันก็ไม่เห็นแล้วไหมมันมองไม่เห็นใครแล้วไหม
นี่นะคะเนี่ยนายศิราเจนจาคะสสจากพรรคพลังประชารัฐกรุงเทพมหานคร

เดินทางไปในฐานะประธานคณะกรรมธิการกฎหมายยุติธรรม
และสิทธิมนุษยชนนะคะเดินทางไปที่บ้านของนายมาวินที่นครสวรรค์ค่ะก่อนเข้าไปในบ้าน
เนี่ยทดสอบให้ดูเลยนะคะ คนที่ถูกทดสอบเนี่ยก็คือนายพีรวัตรสมวงเป็นผู้ช่วยสสและเป็นคณะผู้ติดตามค่ะ คลุมให้ดูก่อนเลย นำถุงดำเอาจริงๆเอามาหกถุงนะ
แต่ให้นายพีร วัตรนั่งลงแล้วคุณศิระก็ใช้ถุงคลุมหัว ถุง แรก หายใจ ไม่ออกไหม หายใจไม่ ออก
ถามว่ารู้สึกยังไงเขาก็บอกตอบก่อนไม่เป็นไร
หลังจากนั้นใส่ไปอีกสองสามถุงทีนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้าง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
หายใจไม่ออก หายใจไม่ออกแล้ว นี่คือแค่สองสามถุงเท่านั้นเองนะยอมยัง ยอมยังบอม
แล้วพอถามว่าเห็นไหมมองเห็นอะไรข้างนอกไหม
เห็นหน้าผมไหมเห็นหน้าสื่อมวลชนไหมไม่เห็นนะคะ
แสดงว่าสองถึงสามถุงนี่ก็คือมันไม่เห็นแล้ว

เอานายศิราบอกว่าที่ต้องสาธิตแบบนี้ก็อยากให้สังคมเห็นว่า
การทำลักษณะนี้มันอันตรายถึงแก่ชีวิต
หากเจตนาแค่ไม่ต้องการให้เห็นหน้าคลุมถุงเดียว
ก็มองไม่เห็นแล้วเอาฟังเสียงคุณศิระค่ะ ตามฎีกา โอ้โห นะตามฎีกาใช่ไหมท่านท่านท่านสวฎีกาว่าเล็งเห็นผล ครับ ทำแล้วก็จะตาย
นะต้องการให้เขาตาย เล็งเห็นผลแล้ว แล้วทำอย่างเนี้ยแล้วมาทวงบุญคุณกับคนสวรรค์ คนนักสวรรค์อย่างผม รับไม่ได้
คนอย่างนี้เหรอยังมาโทนมงคลกับคนทั้งสวรรค์
เพื่อ ในการทำให้คนตายอ้างว่า ช่วยคนนครสวรรค์นะ

ก็ไม่ได้ให้สื่อมวลชนตามเข้าไปด้วยเนี่ยนะคะคุยกันพักใหญ่เลย
เรืออากาศตรีจักริจจันดีพ่อของนายมาวิน
ออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมกับนายศิระเลยค่ะ
คุณพ่อยืนยันว่าไม่ได้รับเงินนะห้าล้านบาท
จากอดีตผู้กำกับโจ้ตามที่เป็นข่าวว่าผู้กำกับโจ้
บอกว่าเอาเงินไปให้แล้วก็บอกให้อโหสิกรรมนะพ่อนะ
ให้เรื่องหยุดแค่นี้นะห้าล้านบาทคุณพ่อบอกไม่มีนะ
รับว่าก่อนหน้านี้รู้สึกดีกับอดีตผู้กำกับโจ้
เพราะว่าเห็นว่าเป็นคนดีแต่พอได้เห็นคลิปที่ทำกับลูกชายแล้ว

คือตอนแรกที่คุณพ่อพูดเนี่ยคุณพ่อไม่ได้เห็นคลิปว่าลูกชายถูกกระทำอย่างไร

ก็เลยก็คือเคยรู้จักภูมิกับโจ้ก็เลยก็เลยคิดว่าเขาเป็นคนดีแหละ
ที่เขาทำงานปราบปรามยาเสพติดแต่พอไปเห็นคลิปความรู้สึกพ่อเปลี่ยนเลยว่าอู้ทำกับเขาลูกเขาขนาดนี้เลยเหรอ นะฮะ อืม ฟังเสียงคุณพ่อค่ะ โอ้โหหัวใจแทบแตกสลายนะครับ อยากให้สื่อมวลชนเข้าใจ
ด้วยนะครับว่าความเป็นพ่อนะครับ ลูกคือดวงใจนะครับท่าน ลองท่านมีลูกแล้วท่านจะรู้ว่า

ขอบคุณครับครับโอเค ขอบคุณมากครับ แค่นี้ก่อนนะครับโอเค ไป คืออะ อ่าเนี่ยอะ พ่อคะมัน ก็มีกระแส โจมตีทาง ครอบครัวเราเยอะนะพ่ออยากพูดอะไรบ้าง ค่ะโอเคค่ะ คุณผู้คุณพ่อเนี่ยพูดแค่แค่นี้นะ เอาแค่ประเด็นแค่นี้อืม
แล้วก็ไม่พูดต่อขออนุญาตกลับเข้าไปในบ้านเลย

พูดต่อบอกว่าตอนนี้คุณพ่อแจ้งความดำเนินคดี
กับอดีตผู้กำกับโจ้และพวกฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ
ขออย่างเดียวให้เอาคนทำผิดมาลงโทษให้ได้

แต่เมื่อวานนี้การที่คุณศิราไปสาธิตแบบนี้

ชาวเน็ตก็บอกว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
มันจะไปซ้ำเติมความรู้สึกของครอบครัวเขาหรือเปล่า